เดี๋ยววันนี้นะพี่เบิร์ตปุ้ยอ่านข่าวเสร็จกลับไปดูที่บ้านนะ

เราไปเอามาให้ได้สักกิโลหนึ่งรวมกันเนอะ

แต่กว่าจะทำมันแห้งได้มันต้องใช้กี่ตัววะ
เออหลายตัวนะเราเห็นตามบ้านก็สองสามตัวใช่ไหม
อันนี้ต้องกี่ตัวถึงได้สามร้อย
โลละสามร้อยหนึ่งตันมีหนึ่งพันกิโล
โอ้โหคูณเข้าไปสิฮะ

ไปดูหน่อยเขามีวิธีการสอนในการเลี้ยงในการจับด้วยนะคุณผู้ชม
กว่าจะได้หนึ่งกิโลสามร้อยบาทต้องทำยังไงฮะ
สวัสดีครับ ตอนนี้ก็คือขั้นตอนการตากจิ้งจกนะครับ
ทางเราเปิดรับซื้อจิ้งจกนะครับ ตอนนี้กำลังทำการตากตากตากให้แห้งนะครับ
ใครมีก็ ติดต่อ เข้ามาขายได้เลยนะครับ

เจ้าของเพจนี้ทำคลิปเขาบอกว่าอาจจะไม่ทำคลิปไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะฮะก็เลยสั้นไปหน่อย
พูดถึงเรื่องของจิ้งจกที่เกาะตามผนังผนังบ้านคุณผู้ชมนี่แหละครับ

จิ้งจกเหล่านี้มันสามารถเปลี่ยนเป็นเงินได้
เป็นอาชีพที่กำลังฮือฮามากในโลกโซเชียลตอนนี้

ราคาขีดละสามสิบบาทหนึ่งกิโลก็สามร้อยบาท

ใครจะหาได้ตังตันหนึ่งเนาะ สามแสน
ชาวเน็ตก็แห่กันแชร์โพสต์สิครับ
เพราะว่าแน่นอนที่บ้านเราก็ต้องมีจิ้งจกอยู่แล้ว

ทำคลิปหลอกมาหรือเปล่าเป็นเรื่องตลกหรือเปล่า
บางคนก็บอกว่าโอ้โหจิ้งจกเนี่ยเกาะฝาบ้านเต็มไปหมด

ทำให้เจ้าของเพจต้องออกมายืนยันว่าเป็นเรื่องจริง
รับซื้อจริงรับซื้อถึงบ้านด้วยรับซื้อแบบไม่อั้นด้วย
พร้อมคุยว่าเป็นเจ้าแรกเจ้าเดียวในประเทศไทยด้วยนะครับนะฮะ
รวมทั้งยังโพสต์แนะนำสำหรับมือใหม่
ใครสนใจจะร่วมธุรกิจนี้มีวิธีเอาชนะจิ้งจกเอาไว้แบบนี้
ปุ้ยฟังกลับไปทำที่บ้านนะพี่เบิร์ตด้วย
วิธีแรกวิธีที่หนึ่งป้ายยาสลบนะฮะวิธีจับแบบง่ายไม่ต้องเหนื่อย
โดยนำยาสลบจิ้งจกเนี่ยนะที่ทางเพจเขาก็มีขายให้ด้วยนะ
หรือไปซื้อตามร้านขายสำหรับที่ขายอาหารสัตว์เนี่ย
นำไปป้ายเอาไว้ใกล้กับหลอดไฟหรือที่มันไปเกาะบ่อย
จิ้งจกเกาะเยอะก่อนค่ำนะ
เพราะว่าก่อนจิ้งจกมันจะออกหากินตอนค่ำใช่ไหม
เอาไปป้ายไว้ก่อนค่ำจากนั้นนั่งรอเลย
นาทีผ่านไปจิ้งจกค่อยร่วนลงพื้นแปะแปะทีละตัว
เคยมีบ้านหลังนึงเอาทำแบบนี้ล่วงลงมากว่าสามสิบตัว
อันนี้วิธีแรกวิธีที่สองเอาไฟฉายครับ
เอาไฟไปส่องจับตามทุ่งนาแล้วก็จับมือเปล่าเลย
ตามเสาบ้านตามต่างนานาเนี่ยมีคนจับได้หนึ่งชั่วโมงหนึ่งร้อยห้าสิบตัวก็มี

นะฮะหรือวิธีที่สามใช้เทปกาวเป็นกาวสองหน้าไปแปะตามทางที่จิ้งจกมันชอบเดินอะ
แล้วมันก็จะไปติดตามกาวสองหน้าเห็นไหมก็ได้ทีละตัวสองตัวแบบนี้ครับ
หรือวิธีที่สี่นะฮะผสมน้ำกับผงซักฟอกใส่ปืนฉีดน้ำแล้วก็ยิงใส่มันเลย
มันก็เกาะไม่อยู่มันก็ล่วงลงมาแล้วก็ไล่จับมันต่อ
วิธีที่ห้าอันนี้มันจะทำให้มันเจ็บหน่อยนะ
หนังสติ๊กยิงครับคุณผู้ชมหรือหนังยางเนี่ยนะยิงมันมันก็ร่วง
หรือหกเขาบอกว่าใช้ใบของต้นเขาเรียกว่าต้นเปล้าตองแตกนะฮะ
ตีตามผนังบ้านจิ้งจกมันก็จะลงมาเหมือนกันนะฮะ
แต่ข้อสำคัญห้ามใช้กาวดักหนูเพราะมันเหนียวแล้วมันแกะไม่ออก

ไม่ให้มันแตกไม่ให้มันเละอะไรแบบนี้นะฮะ

รับซื้อเสร็จปุ๊บเขาจะเอาไปตากแดด

แล้วก็ส่งไปขายที่จีนเพราะที่จีนเขาเอาจะไปทำยงทำยาอะไรแบบนี้นะฮะ

เผื่อเขารับซื้อแล้วก็ทำเงินได้
ถ้าเกิดว่าจะรับซื้อเยอะขนาดนี้นะคะ
อย่าจับตามบ้านเลยมันอาจจะไม่เยอะเพาะพันธุ์ขายเป็นฟาร์มไปเลย
เอาให้เป็นกิจจัดลักษณะเลยใช่ไหมคะ

เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะกลับไปดูที่บ้านว่ามีหรือเปล่า จิ้งจกในภาษาเหนือจักกิ้มใช่ไหม ไม่รู้